สวัสดี ค่ะ ครับ คุณปุ้ยครับคุณอุ๋ยครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์โควิดถึงแม้เราจะบอกว่า
ไม่ควรตื่นตระหนกจนเกินเหตุแต่ว่าต้องตระหนักจริงๆเพราะว่า
สถานการณ์แนวชายแดนที่ล้อมรอบบ้านเราอยู่ในขณะนี้ มีปัญหาทั้งนั้น
ที่เชียงรายนั้นเมื่อวานผู้ว่า ให้คำตอบกับเราในรายการนี้ว่า
ทางจังหวัดทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอุดช่องโหว่อย่างเต็มที่แปลว่าที่เหลือ
โรงแรมวันจีวัน จะเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายจะต้องมีการตรวจมีการกักกัน
ตามระเบียบเข้มไม่ต้องห่วง ฉะนั้นแนวชายแดนด้าน แม่สายเชียงราย
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่า สบายใจในเปราะหนึ่ง
แต่ว่าแนวชายแดนด้านอื่นๆวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลยครับ
จับตาห้าร้อยแรงงานไทย จ่อหนีตาย จากโควิดบ่อนลาว
อีกมุมหนึ่ง เขาพูดกันว่า กัมพูชาตอนนี้อาการโควิด
ก็มีปัญหามากคนที่ไปเข้าไปข้ามมาบ่อนปลอยเป็ด
เขาพูดกันว่า คนที่นั่น มีปัญหาติดเชื้อโควิดมาก
ตัวเลขอย่างเป็นทางการเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มันกลายเป็นว่า
ตอนนี้ประเทศไทยเราอยู่ท่ามกลางวงล้อมของประเทศที่มีปัญหา
พม่ากัมพูชาลาวแม้กระทั่งทางใต้มาเลเซีย
เมื่อวานนี้สปกสปคเขาประชุมกัน
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสมชในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด
นั่งหัวโต๊ะเป็นประธาน เมื่อสักครู่ ท่านเข้าชี้แจงใน การประชุมคณะรัฐมนตรี
ว่าท่านจะมีมาตรการเสริมยังไงตอนนี้ท่านพลเอกณัฐพลอยู่ในสายแล้ว
สวัสดีครับท่านครับ ครับสวัสดีครับพี่สุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับตกลงว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นขนาดนี้มีอะไรจะคุมเข้มมากกว่าที่เป็นอยู่ไหมครับ
แนวชายแดน ครับก็เป็นไปตามที่พี่สุภาพได้ ทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ปัจจุบันอาการในประเทศรอบบ้านเนี่ยที่ทางสปกเราเป็นห่วงเนี่ย
ก็เป็นไปโดยรอบประเทศนะครับ ทางทิศเหนือภาคทางด้านเหนือนะครับ
ทางด้านภาคตะวันตกทางด้านใต้ทางภาคออกแล้วก็อีสานเรียงลำ
ในการที่เราให้ความสำคัญในมาตรการ แต่มาตรการต่างๆเนี่ย
ดำเนินการโดยรอบประเทศครับซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ท่านได้สั่งการให้ทางสอบประกอบสอบประคอเนี่ยได้พิจารณามาตรการ
ซึ่งเราก็พิจารณามาตรการป้องกันเนี่ย ประเทศจนเข้ามาใจกลางประเทศนะครับ
หมายความว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านสั่งให้ทางสาธารณสุขนะครับ
ได้ประสานกับทางสาธารณสุขประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งในจุดที่สปกสเราไปห่วง
คือประเทศรอบบ้านเราเนี่ยจะมีสถานบันเทิงที่ติดอยู่กับแนวชายแดนนะครับ
ทั้งรอบรอบด้านเลยนะครับซึ่งตามสถานบันเทิงเนี่ย
จะเป็นแหล่งที่เสี่ยง ติดเชื้อ เพราะฉะนั้น อืม ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวต้องต่อกลับไปใหม่นะฮะสายโทรศัพท์ขัดข้องเล็กน้อย
ที่กัมพูชาอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ ที่นั่นก็มีบ่อน
แล้วคนที่ข้ามไปข้ามมาเขาก็เล่ากันว่า สถานการณ์ที่นั่นก็ไม่ดี
ฉะนั้นแนวชายแดนเนี่ยสำคัญมากตอนนี้ ท่านเลขาธิการสมชบอกเมื่อสักครู่ว่า
นายกรัฐมนตรีสั่งเข้มงวดแต่ว่า กำลัง ที่จะเจ้าหน้าที่จะตรึงชายแดนเนี่ย
มันจะพอไหม มันจะมีการมุดช่อง ตามเส้นทางธรรมชาติได้ไหม
อย่างที่จังหวัดเชียงรายเนี่ย จังหวัดเชียงรายที่แม่สาย
มันมีท่าข้ามธรรมชาติอยู่ประมาณ สี่ห้า ท่าข้าม แล้วแต่ละท่าข้ามนั้นเนี่ย
คนก็กลับไปกลับมาอย่าลืมว่าในช่วงที่สถานการณ์โควิดระบาด
มันก็ออกมาในช่วงตีสี่ตีห้าตอนนี้ท่านเลขาธิการสมช.
ผู้อำนวยการสปกสปคกลับเข้ามาแล้วนะฮะสวัสดีทุกท่านครับ
อีกครั้งครับ ไม่เป็นไรครับ ครับขอขออภัยครับที่ ครับ
เชิญต่อครับ ตามแนวชายแดนเนี่ยครับเราก็ให้ทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
สกัดกั้นการลักลอบการเข้ามาโดยผิดกฎหมายนะครับ
ตามแนวชายแดนนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือทุกอย่างแล้วเพิ่ม
เพิ่มจำนวนเจ้าที่ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าที่เราก็ลดลงลดลงไปนะครับ
ทีนี้ปัจจุบันเราก็เพิ่มเจ้าที่แล้วก็เพิ่มเครื่องมือ
เช่นการใช้โดรนนะครับและการใช้เครื่องมืออื่นนะครับ
ในการเฝ้าเฝ้าระวังแล้วพื้นที่ที่ตัดเข้ามาคือพื้นที่ตอนใน
ตามแนวชายแดนนะครับได้ประสานทางกระทรวงมหาดไทยให้สั่งการ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดให้เน้นย้ำฝ่ายปกครองแล้วก็อสม.
ในการเฝ้าระวังนะครับคนที่ลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมาย
แล้ว นอกนอกจากนั้นในพื้นที่ชั้นในคือใจกลางนะครับ ครับ
ก็ได้ประสานฝ่ายปกครองในการที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
ในการที่จะให้เฝ้าระวังนะครับบุคคลที่เข้ามาเข้ามาในพื้นที่
ทั้งคนไทยที่กลับเข้ามาในพื้นที่ทั้งคนต่างด้าวที่อาจจะลักลอบเข้ามา
นี่คือมาตรการต่างที่เราทำอยู่ในห่วงเวลาที่ผ่านมาครับ
ครับเอาอยู่ไหมครับผมหมายถึง จำนวนเจ้าหน้าที่
เพราะว่าถ้าเอาจริงแล้วเนี่ย รอบบ้านเราเนี่ย
ชายแดนเนี่ยมันพื้นที่มันยาวมากนะครับกว้างกว้างมาก
กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาอยู่ไหมครับไหวไหมครับ ตามลำพัง
จำนวนเจ้ากำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยผมก็เรียนพี่สุภาพตามตรงว่า
คงไม่สามารถดูแลได้ทั่วถึงนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังก็คือครับ
คาดหวังจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะ
เฝ้าระวังเฝ้าสังเกตนะครับแล้วก็แจ้งให้กับฝ่ายปกครอง
หรือแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ทราบนะครับอันนี้คือ
ปัจจุบันทางกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ได้สั่งประสานทางท่านผู้ราช
ในการที่จะประชาสัมพันธ์นะครับขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน
แล้วก็ส่วนงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะเฝ้าระวังเฝ้าสังเกตในเรื่องนี้ครับ
ครับครับฉะนั้นโดยโดยภาพรวมการที่ นายกรัฐมนตรีสั่งการ
ท่านพลเอกณัฐพลเองได้วาง วางแนวทางปฏิบัติเนี่ย
เขามั่นใจว่าประชาชนคงจะสบายใจว่า ประเภทที่ทะลักเข้ามาจากชายแดนเนี่ย
ไม่น่าจะมีปัญหา ครับด้วยมาตรการที่เราวางเอาไว้เนี่ย
มั่นใจในระบบแล้วนะครับว่ามีความมั่นใจทั้งนี้ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนด้วยนะครับ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งภาครัฐภาคประชาชนภาคประชาสังคมในการที่จะช่วยกัน
แต่จากข้อมูลที่จะเรียนให้กับทางพี่สุภาพหรือเรียนให้กับท่านผู้ชมได้คลายความกังวลนะครับว่า
ที่มาจากท่าขี้เหล็กทางเข้าทางช่องทางแม่สายนะครับ
ถึงวันนี้นะครับมียอดทั้งสิ้นสี่สิบหกคน
ในสี่สิบหกคนเนี่ยปรากฏว่า เป็นผู้ติดเชื้อนะครับเป็นผู้ติดเชื้อจริงๆนะครับ
ที่มาจากต้นทางเลยนะครับสี่สิบสี่คน
ที่เหลืออีกสองคนเป็นผู้ที่สัมผัส
นะครับเป็นผู้สัมผัสคือหมายว่าไม่ได้ไม่ได้มาจากทางท่าขี้เหล็กครับ
แต่เป็นผู้ที่สัมผัสแล้วก็พบว่าเป็นการติดเชื้อ
จำนวนสองคนนะครับรวมทั้งสิ้นสี่สิบคนนะครับ ครับครับครับ
เอาละครับเชิญท่านเลขาเข้าเข้าเข้าร่วมชี้แจงคอรมอต่อนะ
ขออนุญาตแค่นี้นะฮะท่านฮะขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์

ในขณะเดียวกันเนี่ยข้อมูลที่ผมคิดว่า
คนที่จะไปท่องเที่ยว เชียงรายเชียงใหม่
ควรจะสบายใจคือข้อมูลจากคุณประจนปรัชกุล

ตอนนี้ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่
เข้าไปเสริมจากเดิมมียี่สิบชุด
ปฏิบัติเข้าไปเติมอีกสี่สิบหกชุด
ฉะนั้นขอให้มั่นใจว่า
แนวชายแดนเนี่ยตอนนี้ไม่มีปัญหา

ในขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุข
ก็ด่าหน้าออกมาให้ความมั่นใจว่า
พื้นที่จังหวัดเชียงรายสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ถ้าจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่
จะอยู่ในสถานกักกันตัว
ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ไม่พบผู้ติดเชื้อ
จากท่าขี้เหล็กมาหลายวันแล้ว
หรือแม้แต่ที่กรุงเทพพิจิตรพยาวสิงห์บุรีราชบุรี
ก็ไม่พบผู้ป่วยเพิ่มเติม
จึงถือว่ากรณีท่าขี้เหล็ก
ทุกจังหวัดควบคุมสถานการณ์ได้
นี่คือข้อมูลที่ผมคิดว่า

สำหรับที่จะให้ประชาชนมั่นใจว่า
ปีใหม่นี้ไปเที่ยวได้ครับ
เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยน่าสงสารมาก
สถานการณ์บันเทิงสถานการณ์ท่องเที่ยว
โรงแรมรีสอร์ททั้งหลาย

ควรจะมั่นใจว่าไม่มีปัญหา
ตระหนักได้แต่ไม่ควรตื่นเกินเหตุ

มุมหนึ่งของการป้องกันแนวชายแดน

มหาดไทยจังหวัดฝ่ายปกครอง
ทุ่มสรรพกำลังป้องกันอย่างเต็มที่

สถานการณ์ช่วงใกล้ๆปีใหม่

ถึงขั้นต้องยกเลิกการเดินทาง
ถึงขั้นต้องยกเลิกการจองรีสอร์ทโรงแรม

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ